ถ้าดู
ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเอกสารพยานหลักฐานเนี่ย

ควรตีตกไปได้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่มีมูล
นะครับ แล้วถ้าอยากจะตรวจสอบกันว่าใครคอร์รัปชันอะไรก็มาหาเรื่องกันตรวจสอบกันต่อไป
เข้าไปใช้อำนาจได้เป็นสสมีคอร์รัปชันอะไรมันก็มาตรวจสอบกัน
แต่เรื่องนี้ควรจบไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
แต่ในเมื่อไม่ได้จบนะครับกกตนะครับก็ตั้งกรรมการตรวจสอบมา
ปัญหาคือเราก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้ไปชี้แจงเลย นะครับ
ดังนั้นขอความเป็นธรรมด้วยนะฮะคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
เพื่อเพื่อจะทำให้ความเคลือบแคลงสงสัยนี้สิ้นสุดลงไปได้นะครับ
ขอให้นำเอกสารพยานหลักฐานสำนวนทั้งหมดเข้าสู่การพิจารณา
ผมมั่นใจว่า ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ พิจารณาแล้วนะครับ
เห็นเอกสารพยานหลักฐานข้อกฎหมายแนวฎีกา ข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ว
ผมมั่นใจว่าจะตกตีตกแน่นอนว่ามติเรื่องว่ามีมติว่าไม่มีมูลแน่นอนเรื่องนี้นะ
ถ้าบ้านเมืองนี้ปกครองกันโดยยึดกฎหมายยึดหลักความยุติธรรมอย่างแท้จริง
ถ้าองค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐ องค์กรที่ชื่อว่าเป็นองค์กรอิสระ
เป็นอิสระอย่างแท้จริงนะครับ ผมมั่นใจว่าเรื่องนี้ไม่มีทางที่จะทำอะไรได้
นะครับยังไงเรื่องนี้ตกแน่นอนนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขึ้นหัวรายการเอาไว้ว่าลุ้นชะตาพรรคอนาคตใหม่นะคะ
จริงว่าไม่น่าจะต้องลุ้นแล้วนะคะ
คือที่พูดอย่างนี้คือก็แห่พักการเมืองแต่ละพักมาตั้งแต่ตอนดีเบต
ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะเพราะว่าการเมืองในช่วงนี้เนี่ย
มันมีความชัดเจนในหลายมิตินะคะแล้วก็เอาว่าก็ว่าท่วงทำนองพักอนาคตใหม่
มันแหม่เด็กใหม่มาแรงเปรี้ยวเหลือเกินจะเอาไว้ทำไม
อันนี้คือแซวกันตั้งแต่ตอนดีเบตแล้วนะคะ
แล้วก็อย่างที่ว่าไว้ค่ะคือจริงแล้วกรกตเนี่ย
นัดเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคมใช่ไหมคะที่จะมีการรับรองให้ได้จำนวน
เพื่อเปิดสภาให้ได้แต่ว่าก่อนจะไปถึงวันนั้นเป็นไงคะ
มาตามนัดแต่ไม่รู้ว่านัดกับใครบ้างนะคะ
ที่แน่วันนี้ที่เราเลือกจัดเพราะว่าอยากให้อยู่วันเดียวกันเลยค่ะ
เพราะว่าเลขาของพักจะมานั่งตอบคำถาม
เพราะมีหลายคำถามชี้แจงไปโดนสวนทุกดอกเลย
เอาจริงไม่เห็นจะเคลียร์เลยเนี่ยยิ่งตอบยิ่งพันตัวเองจริง
ไล่เรียงทีละอันจริงนะคะคุณผู้ชม
ก็เลยเชิญมาบอกอาจารย์ลองมาชี้แจงอีกทีเถอะ
เพราะว่ามันมีคำถามจากคำตอบที่อาจารย์ได้ตอบไปแล้ว

ตามเวลาที่นัดเอาไว้ถึงสุวรรณภูมิเนี่ย
คุณธนทรหัวหน้าพักก็จะมาถึง
ถ้าคือไทยรัฐทีวีไปรออยู่กับสื่ออื่น

ถ้าทันจะได้สัมภาษณ์เข้าในรายการพร้อมกัน
แต่ถ้าไม่ทันก็รอติดตามจากไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
และวันนี้ในรายการของเราเลขาธิการพัก
ไม่รู้จะถามเรื่องตัวเลขาก่อน

หรือรวมทั้งพักจะไปกันทั้งยวงนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรปียบุตรแสงกระหนกกุล

จริงอาจารย์ก็ใช่น้อย
เน้นรวบรวมมาอยู่ครับว่าตอนนี้โดนกันคนละเท่าไหร่

ของผมด้วยครับคุณธนทรนะครับ

ของผมพรบคอมดูหมินสาร

ร้องเรียนจนไปถึงยุบพักนะครับมีทั้งหมดตอนนี้แล้วหกกรณี
โดยอ้างถึงการกระทำของคุณธนทรและของผม
กรณี กลุ่มคนที่ไปร้องนะครับก็มีคุณศรีสุวรรณจันยา
คุณทรงกรดชื่นชูผลพันเอกบูรินทองประภัย
คุณบุญถาวรนะครับคุณสุรวัตรสังคเริกคุณสนทิยาสวัสดี
แต่เวลาหน่วยงานเขารับคำร้องเขาไม่ได้สนใจเนี่ย

ทั้งหมดก็ตั้งพักมายังไม่ครบปีดี

ยังไม่พอยังไม่พอมีหน้าหลัง
อาจารย์เอาจริงอาจารย์ไม่ได้กังวลหรือว่ามีความวิตกเลยเหรอคะ
ว่าถึงที่สุดแล้วที่เราพูดกันขำที่สื่อแซวกัน
ขำที่คนนู้นคนนี้ถามเนี่ยสุดท้ายมันอาจจะเกิดจริงนะคะ

ก็สิ่งเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ทั้งคุณธนทรและผมตอนเริ่มต้นคุยกัน
ก่อนที่จะตัดสินใจก่อตั้งพักการเมือง
คาดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องมีเรื่องเหล่านี้แน่นอน
เพราะเราเห็นประสบการณ์ในอดีตก็มีลักษณะแบบนี้
แต่สิ่งที่ผิดคาดมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองคือ
ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้และเยอะขนาดนี้

ถ้าเราได้เข้าไปทำงานสักพักแล้วมันก็คงเริ่มมีมรสุมกันบ้างนะครับ
แต่ปรากฏว่ายังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ
ยังไม่เริ่มใช้อำนาจรัฐแม้แต่เพียงเสี้ยวเดียวเลย

ตอนที่ประเมินกับคุณธนทรคือคิดไว้อยู่แล้วว่าคงโดนแน่
แต่คิดว่าน่าจะได้เข้าสภาทำงานสักระยะแล้วค่อยโดน
ตอนนั้นคิดไหมคะว่าตัวเองจะเปรี้ยวขนาดนี้
เพราะว่าต้องยอมรับว่าสปอร์ตไลท์นี่แย่งซีนไปหลายพักนะคะ

ไม่ว่าจะแบบคมดาบคมหอกไปที่พักอนาคตใหม่จะเป็นส่วนใหญ่

สิ่งที่จะที่คุณจอมขวัญว่าเรียกเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเนี่ย
ผมขออนุญาตเรียกว่าถูกใจประชาชนมากกว่านะครับ
เพราะว่าเวลาดีเบตเนี่ยก็ชัดเจนว่าคนสนใจนะครับ
แล้วก็คะแนนเสียงมันก็ตอบรับมาพอสมควร

คือบ้านเมืองมันสิบสี่ปีเนี่ยมันดูหดหูดูสิ้นหวังนะครับ
แล้วเราก็ตั้งใจเข้ามาครั้งนี้เพื่ออยากจะ

เสียดายก็คือว่าความหวังของคนเริ่มจะกลับขึ้นมาแล้ว
แต่พอมันเกิดบรรยากาศแบบนี้ภาพรวมเนี่ยมันไม่ใช่แค่
ตัวคุณธนทรหรือผมหรือพักอนาคตใหม่
แต่ภาพรวมมันทำให้เห็นว่าเลือกตั้งผ่านมาแล้วหนึ่งเดือน
ทำไมมันยังมีเรื่องขมุกขมัวไม่แน่นอน
ไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้มากกว่านี่สำคัญมากกว่า
เรื่องนี้น่าจะชัดเจนที่สุดตั้งแต่เลือกตั้งกันนะคะ ซึ่งอาจารย์โอเคไหมล่ะคะ
ไม่มีปัญหา คือสาเหตุหนึ่งที่เรายัง กำลังใจดีเต็มที่เนี่ย
เพราะว่าเราเชื่อจริงว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
เราไม่ได้ทำอะไรผิดจริงทุกอย่างมันครบถ้วนหมดนะครับ
ในเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิดผมคิดว่ายุคสมัยปัจจุบัน
เนี่ยก็ถ้ากล่าวหากันก็ชี้แจงนะครับแล้วก็คิดว่าสังคมนะสาธารณชน
ก็ต้องให้โอกาสเรานะครับในการทำความเข้าใจเรา
เราไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยเป็นตัวอันตราย

คือจริงเป็นเรื่องปกติทั้งนั้นที่เราพูดที่เรานำเสนอ
ค่ะอาจารย์อันนี้พูดกันต่อหน้าเลขาธิการพักอนาคตใหม่

สำนักข่าวอิสราเป็นคนเปิดแล้วก็ตามประเด็นเรื่องโต๊ะจีน
ของพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่แรกซึ่งทำได้ละเอียด
แล้วก็ตามเกาะติดนะคะเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
ชอบไม่ชอบไม่ทราบแต่สำนักข่าวอิสลาเป็นคนเปิดเรื่องนี้
แล้วก็ตามเกาะติดของอนาคตใหม่เช่นเดียวกันอย่างละเอียดยิบ
และก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าคำถามที่มาในวันนี้
ดิฉันเอาของอิสลามมาถามอาจารย์
เพราะเอาตรงเลยคืออิสระเขาทำได้ดีนะคะ
ข้อแรกก่อนอาจารย์แถลงไปวันถัดมาอาจารย์ต้องแก้ข้อมูลของตัวเอง
อย่างนี้มันเสียเครดิตตั้งแต่แรกนะคะ จริงๆไม่ได้ไม่มีตรงไหนแก้เลยนะครับ
ส่วนเดียวเท่านั้นที่เขาตามมาจับผิดเพิ่มเติมนะครับคือเรื่องเวลานะครับการเดินทางออกจากสตึก
จริงเอาสาระสำคัญก่อนสาระสำคัญที่ผมแสดงวันนั้นเนี่ยมันคือพยานหลักฐานต่าง
ทางเอกสารทางข้อกฎหมายนะครับแนวคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วก็ข้อเท็จจริงต่าง
ครบถ้วนทั้งหมดยืนยันว่าการโอนหุ้นวีลักษณ์ของคุณธนาธรและภรรยานั้น
มีผลสมบูรณ์ทางกฎหมายผูกพัน นะฮะผู้โอนผู้รับโอนผูกพันบริษัทผูกพันบุคคลภายนอก
ตั้งแต่วันที่แปดมกราคมเรียบร้อยแล้วดังนั้นตั้งแต่วันที่แปดคุณธนาธรจึงไม่มีการถือหุ้นสื่ออีกนะครับ
ก็ไม่มีเรื่องลักษณะต้องห้าม เรื่องนี้นะครับถ้าจะพิสูจน์กันต่อก็ต้องจบตรงนี้ถูกไหมครับ
เรื่องอื่นมันเป็นเรื่องประกอบหมดแต่บังเอิญว่าอิสราสำนักข่าวอิสราก็ถามเยอะนะครับ

ทีนี้พอเขาถามต่อโอเควันนั้นผมก็เลยถือโอกาสชี้แจงนะครับ
สิ่งที่เขาตอนแรกที่เขาเปิดข่าวนี้มา
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สอง วันก่อนการเลือกตั้ง
ซึ่งผมตอนนั้นทางพักเราประเมินแล้วเนี่ย

เปิดสองวันก่อนจะวันหย่อนบัตรนะครับ

เพราะว่า ยี่สิบสาม หกโมงเย็นมันหมดเวลาหาเสียง
เราก็กังวลใจว่าเดี๋ยวถ้าชี้แจงไป
กลายเป็นช่วงเวลาหมดเวลาหาเสียงอีก
ทีนี้หลังจากนั้นเราก็ตั้งใจว่า
เราจะรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมด
ไว้ไปสู้กับสู้กันในกระบวนการกับกรกตนะครับ
เพราะมีคนไปร้องเรียนแล้วก็ไม่อยากจะต่อปากต่อคำโต้กันไปโต้กันมา
แต่ปรากฏว่าเรารอเวลามานานมากแล้วเราเห็นจากข่าวของอิสรานั่นแหละ
ว่ากรกตมีการเรียกสำนวนเรียกอะไรเอกสารจากที่อื่น
แต่ทำไมไม่เคยเรียกของเราไปดูบ้างนะครับ
ผมก็กังวลว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาโดยฟังความข้างเดียว
เราก็เลยอยากจะขอไปนะครับชี้แจงบ้างนะครับ
สุดท้ายก็ไม่มีโอกาสชี้แจงวันนั้นจึงตัดสินใจแถลงข่าวเพื่อจะเคลียร์ประเด็นทุกอย่าง
ส่วนประเด็นที่เขาถามผมเพิ่มเติมหลังจากผมแถลงข่าวแล้วนะครับ
ก็คือเข้าใจว่าเป็นเรื่องการเดินทางวันที่
อาจารย์จำผิดจำถูกคะตกลงคุณธนทร วันนั้น
วันนั้นยืนยันชัดเจนนะครับ
วันนั้นเราเดินทางไปหาเสียงด้วยกัน
ที่จังหวัดสุรินตอนเย็นนะครับ

หลังจากนั้นตอนเย็นจบจากเวทีที่สุรินท
เราเดินทางเข้ามานอนที่บุรีรำนะครับ
วันที่แปดนะครับมกราคมนะฮะตอนเช้านะครับ

คุณธนทรนี่เขาเป็นคนใช้เวลาทุกวินาทีให้คุ้มค่าที่สุด
เขาก็บอกว่าเติมโปรแกรมไปอีกไปเดินตลาดที่สตึก

เสร็จแล้วก็มาเปิดเวทีเล็กที่สตึกแนะนำตัวผู้สมัครนะครับ

ผมก็จะมีเพจชุมชนคนบุรีรำนะครับ
เขาทำเอาไว้อยู่เขาอัดถ่ายทอดสดเลย
ไปตั้งเวลาดูได้เลยว่าคุณธนทรพูดจบ
แล้วล่ำรานะครับพี่น้องและก็ผู้ดำเนินรายการพิธีกร
คือทนายคารมพลพรกลางอยู่บนเวที

คุณธนทรมีภารกิจต้องกลับกรุงเทพนะครับ
แน่นอนผมจำเวลาเป๊ะไม่ได้
แต่จำได้ว่าเนี่ยประมาณเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้

เดินทางกลับช่วงบ่าย

คือหมายถึงรถยนต์มันวิ่งเนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาบ่ายแน่นอนนะครับ
แต่ว่าพยานหลักฐานมันพิสูจน์ชัดเจนว่า
ล้อหมุนเนี่ยนะครับประมาณช่วงเวลาเนี่ยนะครับสิบโมง

เพราะหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีคุณธนทรอยู่ในการ

แล้วพอเรื่องนี้ชัดเจนเพิ่มขึ้น
ก็มีการมาถามต่ออีกอ้าวแล้วทำไมไม่นั่งเครื่องบิน
ผมก็เลยบอกเอ๊ะต่อไปคนอยากจะกินข้าว
ผัดกะเพราไข่ดาวไข่เจียว มันต้องตอบกันหมดโอเค

เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เรียนขออนุญาตจับผิดทั้งหมดเลยนะคะ
คือในส่วนที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกว่ากลับช่วงบ่าย
อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าเริ่มต้นล้อหมุนออกเดินทางจากจุดนั้นตอนบ่ายใช่ไหม

แล้วถ้าสมมุติว่าผมอาจจะเออเรอพูดผิดพูดถูกหรือไม่
แต่วันนั้นผมยืนยันผมไม่ได้ระบุเวลาผมบอกเดินทางชั่วบ่าย
แต่หลักฐานที่พิสูจน์ที่สุดไม่ใช่ไม่ใช่หลักฐานจากการที่มนุษย์คนหนึ่งพูดถูกไหมครับ
หลักฐานมันมีคลิปวีดีโอนะครับมันมีพยานแวดล้อมพยานบุคคล
ที่อยู่ในร่วมเหตุการณ์ตั้งกี่คนนะครับเต็มไปหมด
แล้วหลายเรื่องพอเอาเรื่องผิดมาเผยแพร่ก็ไม่ยอมรับอีก
ยกตัวอย่างเช่นมีบางเพจเอาภาพที่คุณธนทรนั่งอยู่ที่สุรินทร์
แล้วก็บอกว่านี่ไงมันตอนเย็นแล้วไหนบอกว่ายังอยู่
กลับเข้ามากรุงเทพยังอยู่บุรีรำไม่ใช่หรือ

คือมันกลายเป็นว่าฝ่ายที่ต้องการจะกล่าวหากล่าวหาอะไรก็ได้
กล่าวหาเต็มไปหมดแล้วพอฝ่ายที่แก้ก็ต้องตามแก้ทีละเปราะที
เปาะนะครับผมว่าอย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมต่อผู้ถูกกล่าวหาเท่าไหร่
ตอนนี้คือคุณธนทรอยู่ถึงประมาณสักสายสาย ครับ
ไปเช็คจากคลิปนะครับผมไปเช็คจากคลิปชุมชนคนบุรีรัมย์นะครับไปเช็คแล้วก็ไปสอบถามกับทีมงานนะครับที่บุรีรัมย์สอบถาม
จากทีมงานที่จัดการเรื่องปราศัยเขาก็ยืนยันว่าวันนั้นนะครับแล้วผมก็เออผมก็มานั่งทบทวนความจำเออใช่นะครับก็สิบโมงเศษนะครับก็ออกเดินทางมานะครับ

นะมีแต่วันนั้นไปดูให้ดีเลยครับ

โปรแกรมนี้จัดแล้วเหนื่อยวุ่นวายมากเพราะว่าเราจองเครื่องบินไม่ทัน
ผมนี่ต้องไปขากลับเนี่ยผมต้องไปอุบล
คุณธนทรตอนแรกคิดว่าจะไปอุบลด้วยกัน
แต่สุดท้ายไปไม่ได้เพราะมันเสียเวลามากย้อนอุบลไปมา

ก็เลยเอารถออกมาเขาเลยต้องเดินทางออกมาก่อน
สาเหตุที่ตัวเครื่องบินเต็มเพราะอะไรทราบไหมครับ
วันนั้นเนี่ยทางพักเพื่อไทยนำโดยคุณหญิงสุดารัฐทัพใหญ่เลย
แล้วอนาคตใหม่ทำยังไงคะจองตัวให้หัวหน้าพักไม่ได้
เพิ่งเริ่มต้นลุยหาเสียงครั้งแรกนะครับก็มีการฉุกระหุก
วันนั้นเราไปลงอุบลแล้วก็เข้าสุรินทร์แล้วก็มาต่อบุรีรัมย์
ทีนี้พอขากลับมันมีปัญหามันไม่มีตัว
พอไม่มีตัวปุ๊บผมอยู่ต่อผมก็ไม่เป็นไร
แต่คุณธนทรรีบกลับมันทำให้ต้องออกรถก่อนนะครับ
แล้วผมก็ต้องดูเวทีช่วงสายช่วงบ่ายต่อ
ขอถามสองเรื่องนี้เพราะมันสำคัญเหมือนกันที่คนจับผิดนะคะ
คือออกเดินทางประมาณสักสายก่อนเที่ยงสิบโมงเศษนะ
ที่อาจารย์ดูจากคลิปนะคะซึ่ง อย่างที่อิสราเขาตั้งข้อสังเกตไว้
คือก็พอเป็นไปได้แต่คนขับรถขับรถเร็วเหรอคะ?
ครับ เร็วมากครับคนขับรถของคุณธนาธรเพราะภารกิจเยอะ
ผมคิดว่าคนขับรถของนักการเมืองแต่ละคนนี่ถึงเวลาเต็มที่หมด

ใช่แต่ผมต้องขออนุญาตปิดมันเรื่องส่วนตัวเขามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
แต่ว่าเวลาผมปิดเนี่ยผมปิดตอนแถลงถูกไหมครับ
แต่ทุกอย่างมันเปิดหมดในในในสำนวนของกรกต.
สิ่งที่ผมส่งไปให้กรกตมันเป็นเอกสารตัวจริงหมด
แต่ว่าเวลาผมมานำเสนอในที่แถลงข่าวเนี่ยผมก็ต้องคาดเอาไว้
เหมือนผมเวลาผมเอาหมายจับหมายเรียกที่ผมโดนมาลง
ผมก็ต้องคาดที่อยู่ผมออกอะ ไม่งั้นคนก็ เห็นที่อยู่ผมหมด อ่า เข้าใจ
นี่ก็เหมือนกันเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นพนักงานขับรถ
แต่ว่าในชั้นของกรกตเราเอาไปให้ดูหมดนะครับ
เรื่องจองตัวเครื่องบินให้กับคุณธนทรไม่ทันไม่เป็นไร

คุณธนทรนั่งรถส่วนตัวมากับอาจารย์ไปขึ้นจากอุบลแล้วกลับมา

ไม่ครับผมคนละแยกกับเขาเลยผมไม่เจอเขาละ
หมายถึงว่าคือเวลามันวันนั้นก็เขาก็ไปเรื่องของเขา

แล้วทำไมต้องฉุกระหุกทำไมต้องฉุกระหุกทำวันที่แปด
คืออย่างนี้ครับคือเราเนี่ยทราบดีนะครับ
ว่ารัฐธรรมนูลหกสิบนี่เข้มงวดมาก
เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสอสอ
เมื่อก่อนไม่เข้มขนาดนี้เมื่อก่อนไปว่ากันตอนเป็นสอสอแล้ว
งวดนี้เข้มข้นมากเราก็ทราบดี
ผมเองรับผิดชอบเรื่องทีมกฎหมายของพักนะครับ
ผมย้ำเตือนผู้สมัครทุกคนว่าห้ามพลาดเรื่องนี้เด็ดขาด
แล้วมันเป็นเรื่องสำคัญด้วยเพราะแต่ละเขตมันกระทบถึงปาร์ตี้ลิสต์
ดังนั้นพลาดไม่ได้เลยนะครับเรื่องเรื่องการตรวจสอบเรื่องการถือหุ้น
แล้วผมเตือนผู้สมัครทุกคนแล้วนี่หัวหน้าพักผมผมไม่เตือนเหรอ
กำลังรอเคลียร์หนี้เคลียร์สินกันนะครับแล้วเงินมันก็นิดเดียว
นะครับ หมายถึงว่า เกินสิบล้านสำหรับนักธุรกิจระดับ เป็นสิบล้าน
ถ้าสำหรับผมนี่เยอะ คุณจอมขวัญ ทีนี้เป็นอย่างนี้นะครับ
พอเราทราบปุ๊บว่ามีเราก็เลยบอกอ้าวอย่างนี้ต้องรีบจัดการ
เคลียร์เลยนะครับเพราะว่าเรารู้ดีว่าการเมืองไทย
เวลานักธุรกิจคนหนึ่งเศรษฐีคนหนึ่งจะตัดสินใจ
เข้ามาทำงานการเมืองคุณจะเจอบรรยากาศการตรวจสอบแบบนี้เสมอ
อาจารย์ ดังนั้นจึงเร่งจึงพยายามเข้มงวดกับเรื่องเหล่านี้ของคุณธนาธรมาก

แล้วเจอตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อาจารย์จำได้ไหม

คือตอนเราเจอเนี่ยปัญหามันก็เกิดขึ้นว่า

เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าสู่วันสมัคร
และณเวลาช่วงนั้นเนี่ยเราก็ไม่อาจทราบได้

ว่าเสร็จสุดท้ายแล้วการเลือกตั้ง

เลื่อนไปอีกแล้วเราก็ไม่ทราบอาจทราบได้แน่
ชัดว่าวันสมัครจริง ๆ คือวันไหน ดังนั้นผมรู้ปุ๊บทำให้เร็วที่สุด เราไม่ เร็วเร็วเร็วขนาดต้องแบบโอ้โหฉุกละหุกขึ้นมาจากบุรีรัมย์
วันนั้นที่สาเหตุที่จำเป็นที่ทำทันทีในวันนั้น
ก็เพราะว่าเขาต้องมีภารกิจ

เพราะวันรุ่งขึ้นเขาต้องไปนครศรีธรรมราชต่อตอนเช้า

ก็มาจัดการเรื่องนี้นะครับให้เสร็จเรียบร้อย

ดิฉันก็ไม่รู้ว่าคนทำธุรกิจเขาทำกันยังไง
คือบางทีแบบเอ้ยไม่เป็นไรมันเขียนวันที่ไปก่อนเดี๋ยวเซ็นทีหลังได้
มัน กันเองอยู่แล้ว ค่ะ ผม รับประกันเลยว่าไม่มีเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เราทราบดีว่าพักเราเนี่ยเอาถ้าจะใช้ภาษาแบบสื่อมวลชนที่เขาเรียกกันก็ได้

สิ่งที่เราพูดนโยบายต่างที่เราพูดนะครับ
ท้อนให้เห็นถึงการแก้ปัญหาที่ต้นต่อ
เราทราบดีว่าจะมีคนที่
ไม่พออกไม่พอใจบางส่วนนะครับกับนโยบายของเรานะครับ
เราทราบเรื่องนี้ดีดังนั้นเราไม่มีทางที่จะมาพลาดกับเรื่องแบบนี้
ยิ่งเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นปุ๊บรีบจัดการทันทีรีบจัดการทันที
เพราะเรารู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออีกหลายเรื่องเต็มไปหมดนะครับ
อาจารย์ค่ะขออนุญาตขัดจังหวะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
ถ้าทันนะคะถ้าทันเดี๋ยวคุณธนทรมาช่วย

แต่ที่ฉันย้ำนะคะอันนี้ก็คือข้อมูลว่ามาเจอวีลักษณ์
เป็นบริษัทสุดท้ายที่ต้องจัดการให้คุณธนทร
แล้วก็ผ่านจากนั้นไม่กี่วันวันที่แปดก็ต้องเซ็น
ใช่ไหมคะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ยังมีอีกหลายเรื่องอันนี้เอาตามอิสลายนะคะ
เพราะว่าเจาะยิบเลยนะคะสักครู่ค่ะ
มาถึงเรื่องของอนาคตใหม่ไม่คุยกับคนนี้ได้อย่างไรนะคะ
คุณศรีสุวรรณจัญญาคุณศรีสุวรรณสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันหลังต้องนัดเจอกันหน่อยแล้วนะคะนี่ นี่กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งหมดแล้วนะคะ

คุณศรีสุวรรณนี้ เรื่องอะไรฮะ เรื่องไปร้องอนาคตใหม่เนี่ยค่ะเออธนาธรค่ะธนาธร คุณศรีสุวรรณตอนนี้ที่ในฐานะคนร้องแล้วก็ตรวจสอบนักการเมืองมาตลอด อ๋อครับ
สิ่งที่อนาคตใหม่ยังชี้แจงไม่ได้คือเรื่องอะไรคะ
ผมคิดว่ามันมีหลายประเด็นมากเลย

แต่หลักก็คือเรื่องเรื่องที่การโอนหุ้นในวันที่แปดเนี่ยเกิดขึ้นจริงหรือไม่
นี่เป็นประเด็นหลักสำคัญ
เมื่อเมื่อกรกตเขาตั้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย
เป็นหน้าที่ที่ ก็นำพยานหลักฐานไปให้คณะกรรมการได้พิสูจน์ข้อเท็จจริง
ให้สิ้นกระบวนความนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าครับ
คุณศรีสุวรรณเห็นมีประเด็นเรื่องที่อยากจะเห็นตัวเอกสาร
ตกลงเป็นยังไงเปิดชื่อคนนั้นคนนี้
คือคุณศรีสุวรรณคิดว่าอะไรที่อนาคตใหม่ต้องชี้แจงอีกคะ
มีการทำนิติกรรมดังกล่าวเนี่ยขึ้นมาจริงนะครับ
เพราะว่าการโอนหุ้นเนี่ยจะโอนกันเมื่อไหร่จะใส่วันที่เมื่อไหร่เนี่ยมันก็ได้ทั้งนั้นนะครับ
ที่จะเข้ามารับรู้การทำนิติกรรมด้วยนะครับ
นอกจากเรื่องของพยานหลักฐานซึ่งซึ่งมาร่วมเซ็นรับรู้เนี่ยนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเงินเงินที่ซื้อขายกันเนี่ยมันเป็นเงินที่หลายล้านบาทนะครับ
งั้นเมื่อเข้าสู่ระบบของสถาบันการเงินเนี่ย
ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันก็จะเป็นพยานหลักฐานซึ่งค้ำยันกันไปค้ำยันกันมาว่า
มีพฤติการที่กระทำขึ้นมาจริงถ้าคุณธนาธรไปอธิบายแล้วมีพยานหลักฐานเหล่านี้ครบถ้วนเนี่ย
ผมคิดว่าน้ำหนัก ในความในความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นครับ
คุณศรีสุวรรณเอาอย่างนี้นะคะคือเอาในมุมของคนร้องดีกว่า
ดิฉันไม่แน่ใจว่าไม่ว่าจะเป็นกรกตหรือหน่วยงานอื่นถ้าตรวจสอบจะเอาประเด็นไหน
แต่เอาประเด็นของคุณศรีสุวรรณคุณศรีสุวรรณคิดว่าสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดคือโอนหุ้นกันจริงไหม
อันนั้นข้อแรก ส่วน สิ่งที่คิดว่าถ้าชี้แจงหรือแสดงออกมาให้เห็นได้จะชัดเจนเลยคือสครับ
รายการทำบัญชีธนาคารถูกไหมคะ
ซึ่งอันนี้อันนี้เป็น คนที่จะคนที่จะบอกได้ชัดเจนเลยคือธนาคารที่คุณธ
เราก็อาจจะต้องขอข้อมูลไปยังปปงด้วย
ว่ามีการรีพอร์ตมีการรายงานมาหรือไม่
ค่ะคุณศรีสุวรรณนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ
ที่ฉันอยากได้ประเด็นมาซักไซส์เขามากเลย
ผมคิดว่าเรื่องของการรายงานรีพอร์ตว่าทำไมต้องมารายงาน

เรื่องที่ทำไมมีบุคคลที่สามที่สี่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็คือหลานเอหลานบีซึ่งมันจะเป็นน้ำหนักพยานที่
ที่จะต้องชี้แจงทำความเข้าใจว่า
เหตุใดเมื่อรีพอร์ตออกมาแล้วผู้ถือหุ้นยังคงมีสิบคน

มันก็มีน้ำหนักมากพอสมควรที่จะต้อง

คุณศรีสุวรรณนอกเหนือจากนี้มีอะไรเพิ่มเติมกับกรณีของคุณธนทรอีกไหมคะ
แล้วก็กรณีที่ไปหาเสียงบุรีรำนี่แหละครับ
แล้วกลับมาแล้วอ้างเรื่องอิทธิพาร์ทเนี่ย
เรื่องนี้แม้ว่าอาจารย์ศรียบุตรพยายามจะอธิบายแล้วก็ตามเนี่ย
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะต้อง มีน้ำหนักพยาน
เพราะว่า การ ไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
มันก็มีพยานหลักฐานอื่นนะครับที่ที่สามารถมาขัดง้าง
หรือมาแย้งข้อ ข้อพยานของอาจารย์ปิยบุตรที่นำเสนอได้ว่า
มันมี ในเฟซบุ๊คของเขาเรียกว่าสมาชิกหรือประชาชนที่เขาไป ไปพบเห็นเนี่ยนะครับ
แล้วเขาก็โพสต์แล้วเขาก็เฟสกันมาในในเฟซบุ๊คของเขาเนี่ย
ซึ่งวันเวลามันก็อาจจะเหลื่อมกันกับที่อาจารย์ปียบุตรได้นำเสนอว่า
แค่ช่วงประมาณสักสิบโมงกว่านะครับ
คือต้องไปพิสูจน์กันว่าจริงไหมกับที่กล่าวอ้างนะคะ

ฉันขอกลับไปถามอีกคดีซึ่งคุณศรีสุวรรณเองก็ตามด้วย
แล้วก็จริงก็เปิดโดยอิสระด้วยคือกรณีโต๊ะจีน
อ่าคุณศรีสุวรรณตอนที่ไปเนี่ยไปเจอกรกตเนี่ยค่ะ

ให้ให้ส่งข้อมูลที่เป็นข้อสงสัยในเรื่องของ
ผู้ผู้บริจาคนะครับ
ว่ายังไม่ยังไม่ครบถ้วนยังไม่สมบูรณ์

อยู่ในขั้นตอนขอข้อมูลจากพลังประชารัฐใช่ไหมคะ

ก็ช้าฮะช้าฮะจริงๆน่าจะไวเท่าๆกับอนาคตใหม่ด้วยซ้ำไปเพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นมาก่อนกรณีของอนาคตใหม่ ได้
ได้ถามไหมล่ะคะไปเจอกรกตมา
ก็ถามก็ไม่มีคำตอบครับ

ไม่ใช่อะไรค่ะเพราะว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยเป็นผู้ร้องทั้งสองเรื่องซึ่งสำคัญสำหรับสองพักใหญ่มากเลยนะคะ
เอาล่ะคุณศรีสุวรรณเดี๋ยวยังไงถ้าเราได้มีจังหวะปะเหมาะกันเดี๋ยวเชิญมาอีกนะคะ
คะ ขอบคุณสำหรับช่วง อนาคตใหม่อีกเยอะฮะ
แล้วแต่เลยค่ะเต็มที่วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์พักสักครู่ ขอบคุณฮะ
เหมือนอาจารย์คุยด้วยเปล่าสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
พักน้องใหม่นะคะเข้าวงการใหม่ๆก็เปรี้ยวเลยนะคะไม่ต้องรอหวานค่ะสอยลงมาบ่มค่ะ
อันนี้แซวกันเล่นนะอาจารย์ขออภัย อาจารย์แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เอาของคุณศรีสุวรรณก่อนเอาของคุณศรีสุวรรณก่อน
คือก็จะเป็นประเด็นนี้แหละที่เป็นประเด็นหลักว่าตกลงมีการโอนเงินจริงไหม
เรียนบวกเข้าไปให้เอกสารจริงไหมถ้าเป็นเอกสารจริงทำย้อนหลังไหม
ซึ่งอาจารย์คิดว่าที่อาจารย์อธิบายคือทั้งหมดแล้วที่ควรพูดใช่ไหม แล้วนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นหลักฐานทั้งหมดที่ทำให้เราสามารถยืนยันได้ว่ามีการโอนหุ้น
และมีผลทางกฎหมายเรียบร้อยจริงในวันที่ แปด มกรานะครับเรามีตราสารโอนหุ้น
แล้วเรามีโนตารี่รับรองอีกด้วยนะครับเรามีเช็คขีดคร่อมนะครับ ผู้ถือนะครับหนึ่ง ใบค่าโอนหุ้นเนี่ย อ่า
แล้วก็มีใบหุ้นแล้วก็มีสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นด้วย
โนตารี่นี่เป็นภาษาที่ดิฉันเข้าใจคือใครคะพยานก็
ก็คือเป็นการรับรองว่าเอกสารนี้ทำกันจริงณวันนั้นจริง
แล้วชื่อพยานต้องควรจะต้องเปิดให้
ในเอกสารนั้นมีหมดนะครับแต่ว่าเวลาผมแถลงข่าวเนี่ยเราก็คาดชื่อไว้
เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคน
แต่เอกสารที่ไปอยู่ในมือกรกตแน่นอนมีเปิดชื่อเห็นได้หมดนะครับ อืมเป็น
เป็นคนกันเองก็ช่วยช่วยกันเซ็นช่วยช่วยกันอย่างนี้ป่ะคะอาจารย์
ก็เป็นพยานนะครับแล้วก็เป็นโนเตอรี่นะครับ
ปัญหาคือว่าถ้าสมมุติว่าจะไม่เชื่อเลย
ถ้าตั้งว่าจะไม่เชื่อเลยว่าหลักฐานเหล่านี้ปลอม
ผมก็นั่งคิดว่าต่อให้ผมคำนวณเวลากันคุณธนทร
ต่อให้ผมนั่งรถมากับเขาผมถ่ายคลิปเขาทุกวินาที
คนก็คงบอกอยู่นี่ธนทรตัวปลอม

แล้วที่คือดิฉันฟังที่อาจารย์ได้แถลงของพรรคนะคะ
ที่บอกว่ามันมีผลผูกพันแล้วด้วยถูกไหมคะ
ทั้งผู้โอนผู้รับโอนบริษัทและบุคคลภายนอก

ตอนผมเรียนปริญญาตรีนิติศาสตบัณฑิตนี่เป็นวิชาบังคับ
ธรรมศาสตร์นะครับท่านก็เรียนวิชานี้มาเหมือนผมตอนผมเรียนนั่นแหละ

การโอนหุ้นเนี่ยมันสำเร็จเมื่อวันที่ แปด มกรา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
วันนั้นมันเป็นเรื่องแจ้งเป็นอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องกัน
อาจารย์ทำไมทำไมในครอบครัวคุณธนทรต้องรุงรัง

แล้วกว่าที่ภรรยาของคุณธนทรจะไปลาออกจากกรรมการ
ทำไมต้องลุงรังทำไมไม่ทำให้มันเสร็จ

ภารกิจของพักอนาคตใหม่นะครับของทีมผม
ที่จะดูเรื่องคุณสมบัติตั้งแต่ต้องห้ามผู้สมัครสอสอเนี่ยจบ
กรณีคุณธนทรนี้จบตั้งแต่วันที่แปดมกราแล้ว
หลังจากนั้นผมไม่รู้แล้วมันเป็นเรื่องของบริษัทเขา
เขาจะไปทำธุรกิจไปทำอะไรเรื่องของเขาแล้ว
แต่กรณีเคสคุณธนทรมันปิดตั้งแต่วันที่แปดมกรา

คุณธนทรไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเรื่องคุณแม่โอนให้หลาน

เพราะว่าสำนักข่าวไปนั่งตามถามก็เลยต้องอธิบาย
ถ้าจะเถียงกันก็ต้องมาเถียงกันแบบที่คุณศรีสุวรรณถาม
ถ้าไม่เชื่อว่าจริงก็ต้องมาสู้กันว่ามันจริงหรือมันไม่จริง
นะครับ อะแล้วทำไมภรรยาเรียนถามได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบวันที่แปดอีกทำไม
ทำไมภรรยาคุณธนทรเพิ่งลาออกจากกรรมการบริษัทคะ
ทำไมไม่ทำให้มันจบทิ้งไว้ทำไมเพิ่งนึกออกเหรอ?
คืออันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าการเป็นผู้ถือหุ้นกับการเป็นกรรมการ
นี่คนละเรื่องกันนะครับมีกรรมการบริษัทจำนวนมากที่ไม่ได้ถือหุ้นก็มีนะครับ
ส่วนเขาแล้วเรื่องของคุณระวิพันธ์ภรรยาคุณธนทรก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องลักษณะต้องห้ามในการสมัคร
ไม่แต่มันดูน่าสงสัยได้ไง ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ
เคสของคุณธนทรเนี่ยดูแค่นี้ว่า คุณโอนหุ้นคุณไม่มีลักษณะต้องห้าม
คุณไม่ได้ถือหุ้นแล้วในวันที่คุณไปสมัครสอสอนะครับ
คือมันจบแค่นี้ส่วนบริษัทเขาจะทำอะไรนั่นเป็นเรื่องของเขา
ภรรยาเขาจะลาออกอะไรนั่นเป็นเรื่องของเขานะฮะ
อาจารย์แน่ใจนะคะว่าอาจารย์ใช้กฎหมายอย่างถูกต้อง
อันนี้ที่ฉันเอาตามที่สำนักข่าวอิสลาเขาตั้งข้อสังเกตไว้นะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยการที่จะมีผล ต่อบุคคล
มีคำพิพากษาสารดีกายืนยันชัดเจนนะครับ
แล้วก็เราเรียนกันมาวิชาหุ้นส่วนบริษัทเรื่องนี้แน่นอนชัดเจนที่สุด
ไปถามคนในแวดวงธุรกิจแวดวงเรื่องหุ้นนะครับ
ไปถามนักข่าวสายหุ้นสายเศรษฐกิจได้หมดนะครับ
หรืออาจารย์ที่สอนวิชากฎหมายหุ้นส่วนบริษัทก็ได้
เรื่องนี้เป็นแบบนี้มาโดยตลอดคือมีผลเมื่อโอนนะครับ
และมีผลผูกพันบุคคลภายนอกเมื่อจดลงไปในสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้น
ซึ่งของคุณธนทรเนี่ยทำตั้งแต่วันที่แปดมกรานะครับ
แน่ใจนะคะว่าไม่ใช่วันที่แจ้งกรม
วันที่แจ้งเนี่ยนะครับเราไปแจ้งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ

ซึ่งการแจ้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของบริษัทเขาละนะครับ
แต่การโอนจบเนี่ยมันจบกันวันที่แปด
คือภาระของคุณธนทรหมดสิ้นตั้งแต่แปดมกรา
หลังจากนั้นใครจะไปทำอะไรเป็นเรื่องของเขา
จริงทางคุณธนทรเองหรือทางพักเองเนี่ย

พออิสราถามโอเคเราก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นอย่างไร

ถ้าต้องไปสู้คดีกันหรือว่าต้องไปชี้แจงแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะมีการเรียกมาไหม

หุ้นส่วนบริษัททุกบริษัทเนี่ยระบบกฎหมายหุ้นส่วนบริษัท

ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนบริษัทกี่ล้านบริษัททั้งประเทศ

ถ้าต้องการกำจัดธนทร

กฎหมายหุ้นส่วนบริษัทธุรกิจพังหมดนะครับ

เพราะอาจารย์อ่านแค่ลายลักษณอักษร
แล้วอาจารย์อธิบายหรืออาจารย์ไปถามคนในวงการด้วยคะ

คือเราไม่ได้ถามคือตอนเราเรียนมา

ผมเห็นผมเห็นคนที่เริ่มมาให้ความเห็นเนี่ย

ผมว่าสื่อมวลชนลองไปถามดูก็ได้ว่า

มันยืนยันจริงนะครับเขียนไว้ชัด
ทั้งตัวบทในตัวอักษร

ทั้งในแนวคำพิพากษาสารดีกา

ถ้าผมจำไม่ผิดคดีคุณดอนปรมัติวินัย
ก็มีเรื่องทำนองแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ

กำจัดคุณธนทรนะผมว่ากฎหมาย
หุ้นส่วนบริษัททุกบริษัทพังกันหมด

ถ้าสมมุติคำอธิบายไปอย่างที่อาจารย์ปียบุตรบอกนะคะ

อันนี้ถ้าที่ฉันเป็นคนนอกเวลามองคำอธิบายของอาจารย์ปิยบุตรคือว่า
เซ็นกันเสร็จแล้วแม่ลูกนะคะหรือมีคุณ ระวิพันธ์เนี่ยด้วย
คือเซ็นกันเสร็จแล้วมีฉันเรียกพยานนะ
กันเสร็จแล้วจบแล้วลงสมุดจบแล้วมีผลต่อคนภายนอกด้วย
คำถามคือว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างเป็นกรกต.
หรือใครจะร้องคุณธนทรเราจะไปรู้ได้ไงคะ?
คือมีผลแต่ดิฉันจะไปหาอะไรมาดูล่ะว่าเซ็นแล้วโอนแล้ว
วิธีการอันที่ง่ายที่สุดเลยนะครับคือ
มันเป็น ภารกิจนะครับของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครนะครับ

มันทอดเวลาอีกยาวพอสมควรกว่าจะยืนยันว่ารับสมัคร นะครับ

ช่วงเวลานั้นเป็นภารกิจของกรกตต้องไปตรวจสอบ
ถ้าคุณสงสัยใครคุณก็ต้องยื่นหนังสือไปถามกรมนู้นกรมนี้ต่างนะครับ
ในเมื่อผู้สมัครเขายืนยันชัดเจนไม่งั้นต่อไปนะครับ
ต่อไปคงจะต้องเขียนเอกสารเพิ่มเติมในการยื่นใบสมัครแล้วล่ะ
หรือไม่งั้นเอาวันง่ายที่สุดก็เขียนกันสักมาตราหนึ่งไหมในอนาคต
ห้ามนักธุรกิจเล่นการเมือง

ให้ชี้แจงให้ ถูกไหมคือผม
ผมคิดว่าคือเราเนี่ยทราบดีว่าเรื่องนี้นะครับ
นะฮะมันเป็นเรื่องสำคัญเรื่องลักษณะต้องห้ามนะครับ
เราทราบดีเราถึงตรวจละเอียดนะครับ

มันมันมีความเป็นครอบครัวทำกันเองข้างในรู้กันเองอีก

เดี๋ยวฉันลองแบบลองสรุปคร่าวคือว่า ตกลงอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณศรีสุวรรณบอก
คือโอนหุ้นจริงไหมนั่นหนึ่งนะคะถึงแม้จะมีอาจารย์เอา เช็คใช่ไหม
แต่สุดท้ายแล้วไอ้ตัวรายการเดินบัญชีอะไรเนี่ย

มีเช็คเนี่ยนะครับเราหลักฐานนี่มีการเช็คสั่งจ่ายนะครับ
ส่วน คุณสมพรจะไปขึ้นเงินไม่ขึ้นเงินอะไรนี่ผมไม่ทราบแล้วนะครับ
มีเช็คจ่ายไปเรียบร้อยมันเป็นเรื่องของคุณสมพรแล้วเขาจะขึ้นไม่ขึ้น
แล้วก็เศรษฐีระดับเป็นไม่รู้กี่หมื่นล้านเนี่ย
ผมว่าเช็คนี่เขาไม่จำเป็นต้องไปขึ้นทุกใบตามทุกวัน
เขาจะรู้ไม่รู้นี่ผมไม่ทราบแล้ว
แต่ถ้าเป็นของผมเนี่ยนะสามล้านหกล้านเนี่ยโอ้โหผมรีบไปขึ้นแล้ว
แต่ผมหลักฐานเนี่ยมันมีเนี่ยว่ามีเช็คขีดคล่อม
มันเป็นเสรีภาพสิทธิส่วนบุคคลและของคุณสมพร

การเอาเช็คไปเข้าธนาคารเพื่อขึ้นเงินไม่
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมีผลหรือมีผลต่อการโอนหุ้นเหรอคะ?
ถูกต้องครับ ก็เช็คมันสั่งจ่ายถูกไหมครับแล้วเขาจะเขาจะเอาไม่เอา อ้าวมันมันจบกระบวนการ
เขาจะใช้ตอนไหนก็เป็นเรื่องของเขานะ
ผมยกตัวอย่างเนี่ยคุณจอมขวัญออกรายการได้เช็ค
เราค่อยขึ้นไม่ขึ้นเลยยังไม่รู้เลยเราอาจจะเก็บเอาไว้ก่อน
วันนี้ไม่ได้ไปธนาคารวันนั้นจะไปวันนี้ไม่ไป
ไม่ดิฉันไปขึ้นเลยสุดแท้แต่ เหมือนกัน

แต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าการเอาเช็คไปเข้าธนาคารไม่ได้
ไม่ได้เป็นหนึ่งในขั้นตอนสำเร็จของการโอนหุ้นใช่ไหมคะ?
การโอนหุ้นเนี่ยมันสำเร็จนะครับเมื่อมีตราสารมีตราสารลงนามนะครับตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเก้านะครับ
หุ้นมีผลสมบูรณ์เมื่อมีการลงชื่อผู้โอนผู้รับโอนพยาน
ซึ่งเรามีตราสารโอนหุ้นนะฮะมีใบหุ้นนะครับใบหุ้นก็ติดสแตมอะไรหมดเรียบร้อย
มีการลงไปในสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นด้วยแล้วก็พยานหลักฐานว่ามีเช็คด้วย
ถ้าสมมุติไม่มีเช็คเดี๋ยวคุณก็ถามอีกว่าไม่ได้โอนกันจริงอะไรอีกนะครับ
มันก็จ่ายกันจริงวันนั้นนะครับส่วนการจะไปขึ้นเงินเนี่ยผมไม่ทราบแล้ว
เป็นเรื่องของส่วนบุคคลแล้วนะครับแต่ในทางกฎหมายว่า ของที่เป็นเคยเป็นของคุณธนทร
ได้กลายเป็นของคุณสมพรไปแล้วมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตามกฎหมายนะครับ
อาจารย์จำในช่วงเวลาตอนนั้นได้ไหมคะตอนที่อาจารย์พบว่ามันมีบริษัทนี้อีกหนึ่งบริษัท
ที่คุณธนทรยังไม่ได้โอนเนี่ยแล้วพอหมดจากวีลักษณ์แล้วเนี่ย
จนถึงวันนี้ที่คุยกันเนี่ย อาจารย์แน่ใจไหมว่าจะไม่โดนขุดอีก
คือผมคิดว่านักการเมืองทุกคนที่เตรียมลงสนามเนี่ยครับโดยเฉพาะนักธุรกิจเนี่ยนะครับ
การออกกฎหมายในระยะหลังนะครับอันนี้อาจจะพูดเป็นภาพรวมเลย
ออกมาในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างมาก
แล้วบางทีเราดูกันเนี่ยมันผิดเจตนารมณ์ไปจากที่ต้องการ
การออกกฎหมายที่ป้องกันไม่ให้มาครอบงำสื่อ
ถูกไหมครับเมื่อก่อนห้ามเฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

คุณไม่ควรไปถือหุ้นสื่อเพราะคุณจะครอบงำสื่อ

เพราะผู้สมัครคุณยังไม่รู้เลยว่าเขาได้เป็นหรือไม่ได้เป็น
ไว้ให้เขาได้เป็นก่อนก็ได้แล้วค่อยเขาขายก็ได้ถูกไหมฮะ
บางคนเกิดไม่ได้เป็นขายขายฟรีต้องขายกลับต้องซื้อกลับกันอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นแต่ไม่เป็นไรในเมื่อกลับหมดแบบนี้ก็ทำนะฮะ
แต่จริงแล้วเจตนารมณ์ของกฎหมายแบบนี้คืออะไร
ไม่ต้องการให้ไปครอบงำสื่อ
ปัญหาก็คือว่าสื่อนี่คือสื่อเรื่องอะไร
มันก็ต้องเป็นสื่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองถูกไหมฮะ

หรือแบบกรณีหลายคนที่กำลังโดนร้องเรียนสามสิบกว่าคน
เปิดบริษัทก่อสร้างเปิดบริษัทขายอาหารสัตว์
เปิดบริษัทอะไรบันเทิงละครอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยฮะเต็มไปหมด
แต่ว่ามีหนังสือบริคลสนทิไปวงเล็บอยู่หนึ่งวงเล็บ
ซึ่งไปเอาแบบฟอร์มมาตรฐานมาจากกระทรวงพาณิชย์ว่าทำสื่อ

ถ้าแบบนี้ผมขายอาหารสัตว์
แต่หนังสือวัตถุประสงค์ท่านไปเขียนเรื่องทำสื่ออยู่แบบนี้
แล้วผมขายอาหารสัตว์เนี่ยมันจะมีวันครอบงำสื่อได้ไหม คือมัน
ประเด็นนี้ของอาจารย์ปียบุตรกำลังจะบอกว่า
คือมันจะพลาดได้เพียงเพราะว่าใช้แบบฟอร์มของหน่วยงานราชการ
เหมือนที่สามสิบกว่าคนที่คุณทรงกรดไปร้องเรียนกันที่กรกต.

ผมคิดว่าตอนคุณ ตอนทำบริษัทคืออย่างนี้ครับเนี่ยเป็นแบบฟอร์มจริงๆนะของกระทรวงพาณิชย์เขาพยายามจะให้ใช้แบบ ทำไมไปขีดทิ้ง
นี้นะครับแล้วก็เพื่อจะป้องกันนะครับรักษาบุคคลภายนอกนะครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้นิติบุคคลนั้นมันทำเกินขอบ นะครับเกินขอบวัตถุประสงค์นะครับเพราะฉะนั้นทุกบริษัทเนี่ยผมเชื่อว่า
ใครที่เคยตั้งบริษัทกันมาก็แบบนี้หมดนะครับ
เอาแบบฟอร์มของกระทรวงกรมมานะครับของกระทรวงพาณิชย์มา
แล้วก็ไปจดแต่จริงกิจการมันไม่ใช่

มันต้องตีให้มันสอดคล้องกับเจตนารมณ์
คือเขาไปทำกิจการประกอบการเรื่องสื่อหนังสือพิมพ์จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำอาหารสัตว์ทำรับเหมาก่อสร้าง
แต่บังเอิญหนังสือวัตถุประสงค์มันเป็นแบบนั้น

สมมุติผมเนี่ยไม่ถือหุ้นสื่อเลยไม่มีสักแอะเลย
แต่จริงผมมีอิทธิพลครอบงำสื่อมาก

แต่ดันมีไอ้หนังสือวัตถุประสงค์อยู่ข้อเดียวแค่นั้น
เอาอย่างนี้ใครครอบงำสื่อมากกว่ากัน

ประเทศนี้จะเป็นศรีถนนชัย

หรือว่าจะคิดถึงเจตนารมณ์กันแน่
และเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าเป็นกรณีศึกษานะ
สำหรับคนที่โดนกันหลายคนเนี่ยมันเป็นควรจะศาลควรจะต้องพิจารณาเรื่องเจตนารมณ์เป็นหลักนะครับ
อย่าดูแต่ไอ้หนังสือบริคณห์สนธิตีกรอบวัตถุประสงค์ของของบริษัท
อาจารย์นอกเหนือจากนี่ไม่ได้คุยเรื่องของอาจารย์ปียบุตรเองนะ
ซึ่งเรื่องของอาจารย์ก็ร้อนไม่แพ้หัวหน้าพักนะคะ

อาจารย์ชี้แจงแทนคุณธนทรแล้วแล้วแต่คุณผู้ชมเชื่อไม่เชื่อ
คือหลายท่านก็บอกเป็นเรื่องของผมทำไมผมชี้แจง
ก็ผมดูทีมกฎหมายและทีมกฎหมายต้องตรวจคุณสมบัติผู้สมัครสสของพรรคนะครับ

เรียนขอสุดท้ายค่ะที่อาจารย์ชี้แจงมาทั้งหมด
และจะไปชี้แจงอย่างเป็นทางการโดยคุณธนทรเองด้วยเนี่ยนะคะ
สุดท้าย ถ้าบทสมมติฐานที่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วผิด

คือเรายืนยันว่าการโอนหุ้นเนี่ยสมบูรณ์เรียบแบบเรียบร้อยนะครับ
และช่วงเวลาขั้นตอนนะครับ
การตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสส.

นะครับและสารดีกาเป็นมีกระบวนการของเขา
นะครับเหมือนที่โดนตัดสิทธิ์กันไปบางคนนะครับ
หลังจากนั้นแล้วมันไม่มีท่อนการตรวจสอบแล้ว
มันตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามผู้สมัครได้อีก

เพราะสสเขตคะแนนมันมีผลกับปาร์ตี้ลิสต์นะครับ
ส่วนพวกปาร์ตี้ลิสต์มันหมดเวลาการตรวจสอบแล้ว
ถ้าจะตรวจสอบเรื่องต้องห้ามของคุณธนทรอีก

รอให้เขาเป็นสอสอก่อนแล้วไปตามตรวจเขาอีก
ช่วงเวลานี้มันตรวจคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามไม่ได้

ใบส้มนั่นคือเรื่องทุจริตเลือกตั้งนะครับ

อันนี้คือเรื่องคุณสมบัติใบส้มตัดทิ้งไปเลย
แต่ที่ถามอาจารย์อาจารย์มองจากกฎหมายคือ
ถ้าจะสอยคือถ้าจะเอาผิดคุณธนทร
ต้องรับรองเป็นสอสอเข้าไปก่อนแล้วก็ยื่นตามกระบวนการ

มันต้องคิดถึงความยุติธรรมและเจตนารมณ์
ถ้าใช้กฎหมายโดยตั้งทงไว้แล้ว
แล้วมาไล่จับไล่จับเพื่อจะเอาให้ได้เนี่ย
อย่างนี้ผมว่ามันคือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ